คุณผู้ชมค่ะเรามีข่าวหวานมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันนะคะ
ข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะมาเริ่มต้นกันที่คู่หวานหวานนะ
มิ้นท์ชะลิดาแล้วก็หนุ่มภูผาหลายคนลุ้นเหลือเกิน
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนึง
ปีแล้วนะคะซีสมีข่าวดีหรือยังคะ
และล่าสุดเนี่ยเขาตอกย้ำความหวาน
ด้วยภาพหวานห้ารูปรวดไปเลยนี่คุณผู้ชม

เนี่ยห้าภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจับมือหวานรัว
หลายคนดูแล้วแบบเฮ้ยพรีเวดดิ้งหรือเปล่า

เพราะว่าเสื้อผ้าเข้าธีมอินเนอร์ก็ได้
ใครไม่รู้อุ๊ยพรีเวทหรือเปล่าเนี่ย
ไหนจะก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่ควงกันไปหวานที่ทะเล
ก็ทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนอยู่ไม่น้อยเนี่ย

แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะเรามีโอกาสได้เจอตัวสาวมิ้นท์ชาลิดา
ที่งานเขาดาวน์โอ้โหบรรยากาศสวยฉ่ำขนาดนี้
เสียดายเสียดายหนุ่มภูผาไม่ได้มาด้วยนะคุณนะ
แต่ก็ถามมิ้นนะคะว่าเรื่องแต่งเอายังไงดีละมิ้น
ปีแล้วนะซึ่งสาวมิ้นก็ยังยืนยันชัดเจนนะคะว่ายังไม่พร้อมจริงค่ะ
แต่ยอมรับนะคะว่ารักครั้งนี้แฮปปี้ลงตัวสุด
เพียงแต่แค่รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลามากกว่า
ขอทำงานกันไปอีกสักพักก่อนแล้วกันนะ พูดถึงเรื่องงานของเธอก็เอ๊ขึ้นมาได้ว่า
เฮ้ยปฏิทินช่องสามปีล่าสุดไม่มีมิ้นท์แล้วนะ
หรือว่าปีใหม่นี้มิ้นท์ชะลิดาจะบอกลาวิกพระรามสี่อีกคนนึงหรือเปล่า
งานนี้เธอก็ยอมรับนะคะว่าสัญญาเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะ
เรื่องเนื้อหอมหลายช่องหลายค่ายก็ทาบทำก็มีมาอยู่
ตอบแบบนี้มีลุ้นติดปีกอีกคนหรือเปล่า
เดี๋ยวให้สาวมิ้นเคลียร์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็มีคนแบบว่าถามมาเรื่อยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่เรียกว่ายังให้ความสนใจอยู่อะค่ะ

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นละครเรื่องไหนกับอะไรเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่งานเนี่ยฮอตมาก
ทั้งงานฟังทั้งเรื่องความรักนะเพราะธุรกิจก็กำลังดี

ก็ขายดิบขายดีนะจ๊ะอยู่ในเชลล์เนี่ยแล้วก็ขายดี
จนเขาจะต้องมาพรีเซนเตอร์แล้วก็ทำซ้ำทำซ้ำอีกเรื่อยเลยนะ